เรื่องของหญิงไก่นะคะก็ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่อง

ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางอดีตลูกจ้างก็คือแม่มีน
มาพร้อมกับทนายสงกรานค่ะไปร้องตำรวจกองปราบนะคะ
กรณีเรื่องของการปลอมลายเซ็น
บอกว่าลายเซ็นที่อยู่ในสำนวนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ย
ไม่ใช่ลายเซ็นต์ของตนเอง
แล้วก็มีการเซ็นชื่อเพื่อส่งให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ

โดยทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ก็ได้นำนางสุกัลยาสิริม่วงหรือว่าแม่มีน
อดีตลูกจ้างที่ถูกนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
ผู้ต้องหาคดีแจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์และแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
แจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์เมื่อธันวาคมปี สองพัน
ก็ได้นำตัวเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะคะ
เพื่อที่จะพิสูจน์ลายเซ็นของนางสุกัลยา หลังจากที่ยืนยันค่ะ
ลายเซ็นในสำนวนคดีไม่ใช่ของตัวเอง
ทีมทนายความจึงร้องขอให้พนักงานสอบสวนส่งตัวอย่างลายเซ็น
นางสุกรยาเขียนเป็นตัวอย่างให้กับกองพิสูจน์หลักฐาน
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ตรวจสอบความเชื่อมโยงอีกด้วยค่ะ
โดยทางด้านแม่มีนก็บอกกับทนายสงกรานนะคะ
บอกว่าระหว่างที่อยู่ในเรือนจำมีพนักงานสอบสวนเข้าไปในเรือนจำ
ให้เซ็นชื่อในสำนวนสองครั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยตนปฏิเสธ
นายสงการจึงไปขอคัดลอกสำนวนคดีมาตรวจสอบ
ทีนี้พอมาตรวจสอบดูคุณผู้ชมก็พบว่า

เพราะว่าแม่มีนบอกว่าเซ็นเพียงแค่สองแผ่นที่เป็นลายเซ็นจริง
ก็คือ หนึ่ง แผ่นที่เขียนรับสารภาพ
กับลงลายเซ็นที่สนประชาชื่นแค่นี้เอง
เขาบอกว่าในสำนวนคดีกว่าร้อยหน้า
ทนายสงการบอกไม่ใช่ลายเซ็นของนางสุกัลยาเลย
ใช่ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่มาว่ามีการปลอมลายเซ็นหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็นำไปตรวจสอบเรื่องของลายมือชื่อ
แล้วก็จะไปแถลงต่อศาลเพื่อเป็นการร้องขอสำนวนตัวจริงต่อไปค่ะ
โดยทนายสงกรานต์บอกว่าจะขอให้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ยนะคะ
ดำเนินคดีกับผู้ร่วมขบวนการหญิงไก่
อันนี้คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะใช่บอกว่าเป็นผู้ชายสองคน
และเป็นผู้หญิงหนึ่งคนซึ่งบางคนเป็นนักกฎหมาย
ดำเนินการด้านคดีความที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นให้กับหญิงไก่
คือดูแลด้านกฎหมายให้หญิงไก่นั่นแหละ ใช่
รวมถึงจะส่งข้อมูลอดีตลูกจ้างหญิงชาวลาว
ที่ถูกหญิงไก่แจ้งความฐานลักทรัพย์

พิจารณาดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกด้วย
เห็นไหมว่าค่อยโผล่ออกมาเรื่อย
เรื่องต่อไปที่จะส่งทนายสงการบอกว่า
เดี๋ยววันพระราชสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย
ได้เห็นแน่จะผุดออกมาอีกเรื่องนะ
แล้วก็เร่งรัดให้ตำรวจนครบานประชาชื่น
เพิกถอนหมายจับหญิงสาวชาวลาวคนดังกล่าวด้วย
ทีนี้มาดูเรื่องที่เกี่ยวยงผัวพันค่ะ

ของนางฉวีวันตั้งวิริยกุล
เศรษฐินีที่ดินที่อุดรธานีเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะก็พบว่ามีชายสองคนกับหญิงสองคน

โดยจะให้รายละเอียดกับตำรวจนะคะ
เพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทนายบอกว่า
หญิงไก่กับทางด้านนายปิติตั้งวิริยกุล

เรื่องนี้นะทนายสงการบอกว่า
จริงแล้วมีความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่น

บอกว่าเคยได้ยินนายปิติมาหาหญิงไก่ที่คอนโดบ่อย

แต่ทีนี้ประเด็นที่ทะเลาะเนี่ยเขาเชื่อว่า
คนที่เป็นพ่อลูกจะไม่ทะเลาะกันในเรื่องแบบนี้

อีกประเด็นหนึ่งกรณีที่มีผู้ส่งข้อมูล
และเป็นภาพของศพรายละเอียดการเสียชีวิตของเศรษฐินี
ลายนี้ที่อีสานเป็นเศรษฐีนีสัมประธานเส้นทางนะ
อันนี้คือคนละคนละคนกับเศรษฐินีที่ดินนะ

โดยทนายสงการบอกว่าเศรษฐีนีรายดังกล่าว
เป็นเจ้าของสัมประธานรถโดยสารเส้นทางระหว่างกรุงเทพภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งนางไก่อาจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
เนื่องจากนางไก่มักอ้างกับบุคคลต่างบ่อยครั้ง
ว่ามีสัมประธานเดินรถเส้นทางกรุงเทพอีสานเหมือนกัน
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองครับ
โอ้โหแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ
ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมจะนำพยานสองคน
แล้วก็ที่เคยถูกนางไก่ดำเนินคดีกว่า ยี่สิบ คดี
โดยเป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐหนึ่งคนและพระพิสุสงฆ์อีกหนึ่งรูป
มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับนางไก่อีกคุณ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการเปิดเผยมาจากทนายสงการนะ
ก็ต้องดูนะครับเรื่องของข้อเท็จจริง
ตำรวจก็คงต้องสืบสวนสอบสวนต่อไป
คดีนี้ผุดขึ้นมาเยอะมาก